คุณผู้ชมครับมาช่วยกันตามจับตัวหน่อยนะครับ
เติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
กลายเป็นพาดหัวข่าวว่าหนุ่มหน้าตาดีขับรถมาเติมน้ำมัน
แล้วก็ชิ่งหนีออกจากปั๊มไปสองร้อยบาทไม่ยอมจ่ายนะครับ
ตอนนี้ทางเด็กปั๊มเขาโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
อยากให้คนคนนี้กลับมาจ่ายค่าน้ำมันซะสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
เพราะตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มจับภาพได้ชัดเจน
ใช่คือถ้าเกิดไม่มาเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบคือเด็กปั๊ม
แล้ววันหนึ่งเขาได้เงินเท่าไหร่๓๐๐อย่างนี้ค่ะ
สารเด็กปั๊มนะครับไปเลยนะครับไม่ยอมจ่ายเงิน
เด็กปั๊มก็งงอยู่ตกลงจ่ายหรือยัง
ที่มีโชเฟอร์ขับเข้ามาเติมน้ำมันแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงิน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันปตทบริมถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม ปลวกแดง
ห้วยปราบพื้นที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
นายปรีชาล่าทุ่ม ล่าทุมนะครับพนักงานเติมน้ำมันก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คนขับรถเก๋งคันนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบปี
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนอายุใกล้เคียงกันนั่งคู่มาด้านหน้า
แล้วก็คนขับหน้าตาก็พอใช้หน้าตาดีนะครับ
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เติมเสร็จล่ะครับ

บอกให้เพื่อนอีกคนเก็บเงินให้ด้วยหมายถึงเด็กปั๊มนะ

ให้เพื่อนอีกคนช่วยเก็บเงินจากลูกค้าให้ด้วย
แต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่จ่าย
ขับรถเก๋งคันนี้ออกไปจากปั๊มทันทีนะครับ ค่ะ ผมบอกเพื่อนผมไปเก็บแล้ว แต่เขาไม่ได้ยื่นตังค์ยื่นอะไรออกมาให้เลยครับพี่ อืมเขามาคนเดียวหรือไง มาสองคนด้วย ผู้หญิงผู้ชาย มาสองคนครับ ครับ ผู้ชายครับ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ สี่ทุ่ม
ดูหน้าน้องเด็กปั๊มคนนี้ไว้นะ
เขาต้องรับผิดชอบเงินสองร้อยบาท
ที่คุณไม่จ่ายนะครับซึ่งพนักงานเติมน้ำมันเด็กปั๊มคนนี้
ก็ไปขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
นำคลิปภาพไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์
เพื่อให้ผู้ขับรถคันดังกล่าวนำเงินมาจ่าย
ค่าน้ำมันด้วย สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ
เพราะตัวเขาเองต้องถูกตัดเงินค่าจ้าง
เพื่อชำระแทนลูกค้าที่ไม่จ่ายเงิน

เพราะตัวเขาได้เงินค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับ
วันละ สามร้อย บาทถูกตัดไป
ในวันนั้นก็จะเหลือแค่ร้อยบาทใช้กินแค่นั้นเองนะครับ